คุณผู้ชมคะการคลี่คลายการเสียชีวิตของคุณแตงโมตอนนี้

คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของวุฒิสภาด้วยนะคะ

คณะกรรมการชุดนี้จะมาช่วยคลี่คลายคดีได้อย่างไร
เมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันค่ะคุณผู้ชม

เข้ามาสอบถามข้อมูลแล้วท่านนี้เกี่ยวอะไรคะ
เกี่ยวสิคะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
และการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท่านนี้แหละค่ะ
ตอนนี้มีหมวกสองใบที่มาเกี่ยวข้องกับคดีนี้
หนึ่งคุณหญิงหมอจำได้ใช่ไหมคะ
เป็นคนแรกเลยที่แม่ของคุณแตงโมนึกถึงแล้วไปร้องเรียนด้วย
เป็นกรรมการสิทธิเป็นกรรมธิการสิทธิมนุษยชน
แล้วสองเป็นคนที่
กระทรวงยุติธรรมเชิญไปไปร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ในการผ่าชนะสูตรศพรอบสอง
เมื่อวานนี้ก่อนที่จะเริ่มการประชุมค่ะคุณผู้ชมประเด็นน่าสนใจเลย
เพราะนักข่าวไปดักรอสัมภาษณ์คุณหญิงหมอพรทิพย์นะคะท่านบอกว่า
คือตอนนี้ยังไม่สรุปชี้ชัดได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณแตงโมเป็นการฆาตกรรมหรือไม่
แต่การผ่าศพรอบสองที่ผ่านมาสามารถตอบประเด็นที่คุณแม่ของคุณแตงโมสงสัยว่า
คุณแตงโมเนี่ยโดนทำร้ายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ได้โดนทำร้ายนะคะ ไม่ได้โดนทำร้ายค่ะ
คุณหญิงหมอบอกว่าคือเนี่ยไอ้การประชุมคณะกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานเลยนะเข้ามาพูดคุยแล้วมากันเกือบครบค่ะ
จะไม่บอกเลยนะคะบอกแค่ว่าตรวจหลักฐานวันนี้ถึงวันนี้แต่ไม่ลงรายละเอียดก็พูดคำเดิมบอกว่าเป็นความลับในสำนวนคดีนะคะ
ไม่เป็นไรคุณหญิงหมอบอกว่าการชนะสูตรรอบแรกของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคือหมอเนี่ยทำทุกอย่างค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ
แต่มันมีกรณีเรื่องน้ำในลูกตาที่มีการไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบค่าปริมาณแอลกอฮอล์ในน้ำในลูกตาเนี่ย เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ทำไมต้องตรวจแอลกอฮอล์ในน้ำในลูกตาคะ คุณหญิงหมอบอกว่ารู้ไหมคะว่ามันสำคัญมากเพราะศพที่เสียชีวิตแล้วมีการเน่าเนี่ยตรวจเลือดไป ไม่ค่อยได้ประโยชน์นะจะไม่ พบนะคะต้องตรวจน้ำในตาแล้วการตรวจน้ำในตาไปเจอค่าแอลกอฮอล์เนี่ยถึงเก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมัอืม นสามารถบ่งบอกหรืออนุมานได้ว่าคนบนเรือที่ตำรวจบอกว่าไปตรวจร่างกายแล้วไม่พบค่าแอลกอฮอล์เนี่ยอย่างน้อยๆมันบอกได้ว่าคุณก็มีแอลกอฮอล์ในร่างกาย
ด้วยใช่ไหม ก็ลองนึกดูว่าในหกคนเนี่ยขนาดคุณแตงโม มีปริมาณแอลกอฮอล์เก้าสิบสามมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือจะไม่มีเหรอ เออ ค่ะ ใช่ ที่เหลือจะเหลือเหรอ ใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมถึงต้องตรวจไงฮะถึงต้องตรวจอะทีนี้นอกจากเรื่องของน้ำในลูกตาที่คุณหญิงหมอพูดแล้วนะคะคุณหญิงพูดประเด็นน่าสนใจมาก บาดแผลนอกจากบาดแผลที่ต้น
ขวาด้านในแล้วมันยังมียี่สิบเอ็ดรอยที่ลักษณะบาดแผลเป็น pattern pattern เราย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามันสามารถเข้ากับวัตถุบางอย่างได้ พิสูจน์หลักฐานไปตรวจหรือยังคะว่าไอ้รอยแผลที่เป็น pattern เนี่ยมันไปเข้ากับวัตถุอะไร
อาจจะเพิ่มเติมตอนหลังบางครั้งก็คือน้ำในลูกตาที่คุณหมอก็ได้ตรวจแล้วก็พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ขาขวา ยังมีรอยช้ำที่ต้นขาซ้าย
พูดเพื่อให้ ประสานไปยังพนักงานสอบสวนว่า

อาจจะตอบได้ว่ามันตกกระทบอะไร
รวมทั้งบาดแผลรอยฉีกขาดที่พบเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ก็เป็นทั้งหมดที่ที่พูดคุยในวันนั้นค่ะ
คุณแม่เขาคงวางใจหมออยู่แล้วล่ะค่ะว่าทำให้
คือคุณหญิงหมอบอกว่าไอ้บาดแผลเฉพาะยี่สิบเอ็ดแผลเนี่ยค่ะ
อยากให้พอทไปทดลองทดสอบว่ามันเข้าได้กับ อะไรบ้าง เข้าได้กับอะไรบ้าง
คือจะเอาเรื่องของผลนิติเวศมาบอกอย่างเดียวไม่ได้
ต้องมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบเรื่องของเรือ
เรื่องของการสอบปากคำพยานทั้งห้าคน
พูดตรงไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะคะ
วกวนพูดไม่หมดขัดแย้งกันเอง

ทั้งหมดนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจด้วยนะคะ

ใช้เวลาชี้แจงประมาณสามชั่วโมงแล้วก็เดินทางกลับไป นะคะ